สวัสดีนะครับท่านผู้สื่อข่าว ประชาสัมพันธ์โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ก็มาวันนี้ก็เป็นที่ ปลื้มใจมาก
ก็ร่วม อวยพรให้ลูกสาว มีความสุขนะ สมหวัง
ขอให้อยู่กันนานๆนะครับ ดีไหมครับ
คุณแม่ เป็นไงบ้างคะ
วันนี้เห็นลูกสาวใช้ชีวิตคู่แล้ ว ก็ ดีใจนะคะอืมเขาก็ ตอน
เป็นสเต็ปใหม่การการใช้ชีวิตร่วมกัน
ได้ให้คำปรึกษาอะไรกับเขาไปไหมครับ
ไม่ต้องให้ค่ะเขาโตแล้วเขา ตัดสินใจได้แล้วอืม
อวยพรน้องยังไงบ้างครับ สำหรับวันนี้ เอออวยพ

กันนานๆถ้อยทีถ้อยอาศัย

แล้วเขาเป็นคนที่อะไรชัดเจน
เวลาเขาคำพูดถ้าเขาไม่เข้าใจกันเดี๋ยวเขาก็คุยกัน

โอ้ยพี่เป๊กนี่ชนะใจคุณพ่อคุณแม่แบบ

คาสูงมาก พี่เป๊กน้องเป๊กทำยังไงบ้างแบบ

เขาเป็นคนที่มี มุมมองอนาคตไม่ใช่คนวัยรุ่นที่ทั่วๆไปอยู่ไปวันๆ
เสเพลเที่ยวไปวันๆไม่ใช่เพราะว่าอายุ ก็สามสิบเศษยี่
ก็ยังไม่เยอะถือว่ายังไม่เยอะแต่เขาก็เป็นแบบมองหาธุรกิจทำอยู่
ไม่ใช่ว่าเที่ยวไปวันๆอะ
ได้ฝากอะไรถึงฝากฝังอะไรกับเป๊กไหมครับถึงลูกสาว
ไม่ต้องฝากแล้วเขามาขนาดนี้แล้วเขาต้อง
เราก็ต้องไว้ใจเขาระดับหนึ่งถึง ถึงก็เชื่อใจเขาเขาระดับหนึ่งแล้วถึง
ถึงยอมให้ ลูกสาวไปแต่งงานด้วยนะคะ
เห็นความรักเขามาตลอดเป็นไงบ้างครับคู่นี้
เขาก็มาเข้ามา เข้ามาชัดเจนตั้งแต่แรกก็เข้ามาสวัสดีมาทำความรู้จัก อืม
เข้ามารายงานตัว ไม่ได้ไม่ได้แอบคบกันอะไรอย่าง อืม

ฝากลูกสาว ฝากลูกสาวยังไงบ้างไหมคะ
ขอให้อยู่กันนานๆนะฮะ

เห็นน้องเป๊กบอกว่ามีการตบบ่าว่าเออดูแลดีๆนะอะไร

ห่วงอยู่ จะทำที่อังกฤษส่งส่งตัวลูกสาวให้

โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณ